นี่คือเหตุการณ์ที่คุณบอยนะครับนนทวัฒน์แต้รัตนาชัยครับ
จากด่านเก็บค่าผ่านทางบางประกงมุ่งหน้า
มาทางถนนพระรามเก้าเหนือด่านพระขนงขาเข้า
เกือบตายเพราะแผงโซล่าเซลยาวประมาณสองเมตรหล่นจากฟ้า
ปะทะเข้ากับกระจกหน้ารถอย่างจัง
เดชบุญที่วันนี้ผมขับมาคนเดียว

ขับรถมาสักความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้จู่ๆ
โซล่าเซลล์มันมาจากไหนไม่รู้
ตกลงมากระแทกกระจกเต็มเลยฮะ

แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอทางด่วนหนึ่งครับ
บนทางด่วนเสร็จแล้วเนี่ย ข้างหน้าผมไม่มีรถนะครับ
อยู่ดีๆกระจกก็แตก

แล้วก็ผมก็เลยรีบเบรกแล้วก็จอดรถเข้าข้างทาง
พอไปดูก็เห็นแผงโซล่าเซลล์เนี่ยครับ ตกอยู่ตรงข้างทางแล้ว
ก็เลยรู้ว่าที่โดนชนเนี่ยก็คือแผงโซลาร์เซลล์ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยโทรประสาน กับทาง
เจ้าหน้าที่ทาง บนทางด่วนนะครับ
คือทางด่วนยืนยันว่าโซล่าเซลล์ไม่ใช่ของทางด่วนครับ
และน่าจะเป็นจากการแชร์ครับคุณผู้ชมครับ
ในเฟซบุ๊คเป็นจำนวนมากล่าสุดครับ
เจ้าของโซล่าเซลล์เห็นโพสต์ครับ

แล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบค่าเสียหาย
อยู่ระหว่างการประเมินค่าเสียหายและจะแจ้งไป
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ด้วยครับ